เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของการเรียกแท็กซี่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นชาวเกาหลีนะคะ
เรียกแท็กซี่จากวัดพระแก้วให้ไปส่งโรงแรมแถวแถวเจริญกรุง
แต่คนขับแท็กซี่ไม่ยอมกดมิเตอร์แล้วก็เรียกค่ารถแพงค่ะ
ตัวนักท่องเที่ยวไม่ยอมจ่ายกลายเป็นว่าโอ้โหต้องมีการโวยวายทะเลาะกัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานประมาณสี่โมงเย็นนะคะ
รถแท็กซี่เขียวเหลืองคันนี้ค่ะ
ทะเบียนหนึ่งมมคควายห้าศูนย์สี่กรุงเทพ
รับนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีจากวัดพระแก้ว
มาส่งที่โรงแรมบริเวณถนนเจริญกรุง
ไม่ยอมกดมิเตอร์ค่ะเรียกค่าโดยสารเจ็ดร้อยบาท
นักท่องเที่ยวไม่ยอมจ่ายเพราะเขารู้สึกว่ากำลังโดนโกง
นักท่องเที่ยวเขาก็รู้ว่ารถแท็กซี่ต้องกดมิเตอร์สิ

คนขับแท็กซี่ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวลดราคาให้เหลือห้าร้อยบาท
นักท่องเที่ยวบอกขอจ่ายแค่สามร้อย
มันก็เลยมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นนะคะ
แต่คนขับแท็กซี่เหมือนกับว่าใช้คำด่าที่มันหยาบแล้วก็แรงอะค่ะ
คว้าเงินสามร้อยไปแล้วก็เรียกเก็บเงินค่าน้ำ
ช่วงท้ายท้ายคลิปอะนะคะที่บอกว่าสองขวดสองขวดเนี่ยค่ะสองขวดสี่สิบ
แต่เจ้าหน้าที่โรงแรมก็เลยรีบไล่ให้แท็กซี่ออกไป
อยากจะให้ปัญหามันบานปลายไปมากกว่านี้
คนขับแท็กซี่เขาอ้างว่าเป็นแท็กซี่วิน
มันมีวินแท็กซี่แถววัดพระแก้ว
วินตรงนั้นไม่ต้องกดมิเตอร์
แต่นักท่องเที่ยวเขาบอกว่ามันไม่ใช่สิ

ก็เลยมีความไม่เข้าใจกันตรงนี้ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาก็ไม่พอใจนั่นแหละ

แต่เขาก็ไม่อยากเอาเรื่องอะไรไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
แต่ก็ฝากเรื่องเอาไว้ว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการให้หน่อย ผมว่ามันเป็นข้ออ้างที่ไม่ได้สมเหตุสมผลนะครับ มันไม่เกี่ยว

แค่ปรับเนี่ยมันมันคงจะไม่ได้มันเสียชื่อเสียงของประเทศอยากให้กรมการขนส่งทางบกมาดูแลมาจัดการล่าสุดค่ะกรมการขนส่งทางบกเรียกคนขับรถแท็กซี่มาสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วนะคะ
คนขับชื่อว่านายทวีศักดิ์
เขายอมรับว่าเหตุการณ์ในคลิปคือเขาจริง
แต่เขาบอกว่าเขาเรียกค่ารถห้าร้อยบาทนะ

แต่พอไปถึงเนี่ยนักท่องเที่ยวจ่ายเขาแค่สามร้อย
ก็เลยโมโหว่าอ้าวก็ตกลงกันแล้วว่ามันห้า
ทำไมไม่ยอมจ่ายห้าร้อยไม่ยอมจ่าย
ตกลงกันมันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างในคลิป รู้สึกผิดมากที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของคนขับแท็กซี่
ขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
สัญญาว่าจะไม่ก่อเหตุในลักษณะแบบนี้อีกค่ะ
นี่นะคะเขาก็ยกมือไหว้ขอโทษบอกรู้สึกผิดแล้ว
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็พิจารณาการกระทำนะคะบอกว่าก็มันก็ผิดจริงนั่นแหละ
เป็นความผิดตามพรบรถยนต์ปี สองพันห้า
เปรียบเทียบปรับไปค่ะ สามพันห้าร้อย บาท
แต่ไม่ใช่แค่นี้นะคะโดนพักใช้ใบอนุญาตขับรถด้วย
บันทึกประวัติการกระทำความผิดเอาไว้ในระบบด้วย
หมายความว่าถ้าทำผิดซ้ำอะค่ะโทษมันจะหนักกว่านี้
จะถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะต่อไปนะคะ
กดมิเตอร์แต่แรกก็ ก็จบเรื่องนะคะ